สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับวันนี้ศุกร์ที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับเราเริ่มต้นวันนี้ด้วยเรื่องของอุบัติเหตุที่นำมาเตือนภัยและเตือนใจกันเช่นเคยนะครับที่ฉะเชิงเทราครับมีเด็กชายวัยสิบสามปีสองคนขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้านนะครับแต่ว่าระหว่างทางถูกรถสิบล้อขับตีคู่กันมาเลี้ยวตัดหน้ากระทันหันนะครับท
ให้รถจักรยานยนต์เสียหลักไปชนท้ายรถสิบล้อจนได้รับบาดเจ็บติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กู้ภัยฉะเชิงเทราเข้าช่วยเหลือเด็กชายวัย สิบสาม ปี สองคนที่ได้รับ
เจ็บนั่งร้องไห้อยู่ช่องทางคู่ขนานถนนบางนาตราดในพื้นที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา มุ่งหน้าเข้าจังหวัดชลบุรี
รี ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงชนท้ายรถบรรทุกสิบล้อจนพังยับเยินโดยคนขับรถบรรทุกคันดังกล่าว
รอให้ปากคำกับตำรวจ เด็กชายที่ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนเปิดเผยว่า ก่อนเกิดเหตุกำลังขี่รถจักรยานยนต์เพื่อกลับบ้าน โดยขี่บนไหล
ตีคู่มากับรถบรรทุกสิบล้อ แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุ รถบรรทุกสิบล้อกลับเข้ามาเบียด แล้วปาดหน้าจอดอย่างกระทันหันทำให้รถ
ยนต์เสียหลักล้มและถลายไปชนท้ายรถสิบล้ออย่างจังจนได้รับบาดเจ็บ
ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลปากนคร

ตกอยู่ข้างทางด้านซ้ายของถนนเทิดพระเกียรติ

ซึ่งพบว่าโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง
และพระเครื่องอีกนับสิบองค์หายไป
ตำรวจสอบสวนนายวิรชัยถือทองอายุ สี่สิบ ปีเจ้าของรถทราบว่า
คืนที่ผ่านมาไปดื่มเหล้ากับเพื่อน

แต่รถเสียหลักตกข้างทางไม่สามารถขับต่อได้

กระทั่งรุ่งเช้ากลับมาเพื่อหาทางยกรถขึ้นมา
ก็พบว่าถูกคนร้ายทุบกระจกรถแล้วขโมยทรัพย์สินไป
เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันปั๊มหัวใจเด็กหญิงพลอยชมพูลีดอกไม้อายุ สิบสาม ปี

หัสนอนอยู่บริเวณสี่แยกไฟแดงบ้านอำเภอ
ถนนสุขุมวิทย์อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ก่อนที่จะเร่งนำส่งโรงพยาบาล
แต่เด็กหญิงคนดังกล่าวก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
จุดเกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟหนึ่งสองห้าสีดำของผู้ตายล้มอยู่
ด้านหน้ารถได้รับความเสียหายจอดอยู่
ตำรวจสอบสวนคนขับรถเก๋งทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถมุ่งหน้าเข้าเมืองพัทยา
เมื่อมาถึงแยกดังกล่าวได้รับสัญญาณไฟเขียว
แต่จู่ผู้ตายก็ขี่รถจักรยานยนต์พุ่งออกมา
จึงพุ่งชนอย่างจังและทำให้เด็กหญิงวัย สิบสาม ปีคนขับขี่เสียชีวิต